ไปดูพฤติกรรมของคนร้ายกันหน่อยว่าเขามีวิธีการอย่างไร
เพื่อให้เราจะได้รู้เท่าทันแล้วก็ช่วยกันสอดส่องดูแล

จำนวนนี้เนี่ยไล่ขึ้นมาตั้งแต่พื้นที่ภาคใต้
จากภูเก็ตสุราธานีชุมพรประจวบคีรีขันธ์เพชรชบุรี
กระทั่งมาถึงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
สุขุมวิทย์และวิภาวดีรังสิต
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้คนร้ายฉกเงินไปได้ประมาณสัก สิบสอง ล้านบาท
เรามาดูกันนะครับว่าพฤติกรรมของคนร้ายเขาทำอย่างไร
เรื่องต้นตำรวจบอกว่ากลุ่มคนร้ายนี้จะต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญ
รวมแล้วเป็นทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตู้ เพื่อที่จะกระทำการขั้นต่อไปนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับจาก สาม ควบคุมขยายมาเป็น สิบแปด รวมเป็น ยี่สิบเอ็ด
ที่ผลิตในต่างประเทศไปกดเงินที่ตู้ โดยสามารถจะสั่งให้เงินเนี่ยไหลออกมาได้ทันที
และไหลออกมาได้มากถึงครั้งละ หนึ่ง ล้านบาทนะครับในเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น
โดยที่ธนาคารเจ้าของบัญชีก็ไม่ทันจะรู้ตัว
ทำให้ไม่สามารถจับภาพของคนร้ายได้นะครับ
ใน หนึ่งหมื่น เครื่องนี้เป็นของธนาคารออมสินกว่า สี่พัน เครื่อง และแบ่งเป็นของธนาคารพาณิชย์อื่นๆ อีก หกพัน เครื่อง
ซึ่งการโจรกรรมในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นครั้งแรกในโลก และมีความคล้ายคลึงกับแก๊งโจรกรรมข้ามชาติในไต้หวันและมาเลเซียอีกด้วยครับ
สำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้แตกต่างกันนะครับจากการ skimmer skimming ต่างๆเนี่ย
แล้วก็เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าทางธนาคารออมสินบอกว่าได้ตรวจพบความผิดปกติช่วงต้นเดือนสิงหาคม
เนื่องจากว่าภายหลังที่คนร้ายลงมือก่อเหตุนั้น
ทำให้พนักงานไม่สามารถสังเกตเห็นถึงความผิดปกติ
โดยจะทราบก็ต่อเมื่อนำเงินในตู้นั้นมาตรวจนับก็เท่านั้นนะครับ
นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมทางด้านของตำรวจนั้น
ก็ฝากบอกคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
เราตื่นตัวได้แต่ว่าอย่าเพิ่งตื่นตูมนะครับ
ทางธนาคารก็ยืนยันว่าไม่กระทบกับเงินในบัญชีของลูกค้าธนาคาร
และอยากให้ทุกท่านช่วยกันสอดส่องดูแลครับ
เข้าใจลักษณะพฤติกรรมของคนร้ายแบบนี้แล้ว
ดูไว้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับอย่าทำตามแต่เราช่วยกันสังเกต
มีการเปิดโทรศัพท์มือถือควบคู่ไปด้วยแล้วมีเงินไหลออกมาจำนวนมากๆเนี่ย
รีบแจ้งตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับ
การเงินในยุคดิจิทัลแบบนี้เองนั้น เทคโนโลยีเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวก
แต่เราผู้ใช้ต้องไม่ประมาทและไม่ชะล่าใจจนเกินไป

ที่เราเก็บสะสมมาเกือบทั้งชีวิตอาจจะสูญหายไปได้